ต่อกันที่ข่าวปังกันบ้างดีกว่า

บอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาทีนี้

คู่กับคุณภรรยาเขาแพรวแสงทอง

ทำพิธีลงเสาเอกเสาโทร้านคาเฟ่นาริตะ
สาขาสองแล้วจ้า ปังจริง

คุณย่านะคะผู้ที่เลี้ยงดู

ร่วมทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ให้กับเจ้าตัวค่ะแล้วก็จะมีสมาชิก
ในวงหมอลำเดินทางมาร่วมงานด้วย

ปังไปซะหมดเลยเพราะว่าเจ้าตัวนั้น

เคยมาขอพรที่วัดบ้านหินเหล็กไฟ

ศรีภรรยาแพรวแสงทอง

ว่าให้ลูกและครอบครัวทำธุรกิจอะไร

เงินที่ถูกโกงก็ขอให้ได้คืนแล้วกัน

ซึ่งบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ

ผ่านไปไม่กี่วันคุณผู้ชมค่ะ
มีคนติดต่องานเข้ามา
แล้วก็ได้รายได้ตามจำนวนที่ถูกโกงไปเลย

และตอนนี้หยิบจับอะไรก็ปังไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ

องค์ใหญ่แบบใหญ่มากๆคุณผู้ชมดูซะ ก่อน ใหญ่กว่าตัวคนนะ สององค์ไปเลยกับ ทางวัดเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัว นี่ ตามภาพหน้าจอเลยค่ะ อ๋อ แต่องค์นี้ ดูเกรงขามมากเลยนะ

และคนในหมู่บ้านให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้วยค่ะ ค่ะ

จากปู่ทาเวสุวรรณมาฝาก เอฟ ซี อีกด้วย

ไฮไลท์ดูดีมันอยู่ตรงนี้

แต่ว่าตัวแดงมันตัวอีกอย่างนอก

นี่ไงอันนี้ก็แล้วแต่ตาใครตามัน
แล้วกันแล้วแต่ดวงคนก็แล้วกันคุณผู้ชม
ต่อกันดีกว่าส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่า

สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นำทีมโดยบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋ง
เมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปที่วัดสะกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกด
อย่าว่าโม้ก็โม้ดิฉันเคยไปเที่ยววัดนี้มาแล้วคุณผู้ชม
ด้านในบอกเลยว่ามีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นศักดิ์สิทธิ์มากๆ มีของเก่าของแก่คุณผู้ชมวัดนี้ต้องไปให้ได้จริงๆ เออนะคะพอไปถึงวัดเนี่ยก็ไปทำอะไรรู้ไหมคะเดิน ทางไปถว ค่ะ อืม ทำอะไรเอ่ยคะ
เสียงผลงานเพลงใหม่ศรีสะเกดเพชรบ้านแพง

ให้กับท่านเจ้าอาวาสได้ฟังค่ะ
ซึ่งถามว่าทำไมทำไมต้องเป็นเพลงศรีสะเกดเพชรบ้านแพง

เพลงนี้เป็นการขับร้องโดยศิลปินเลือดเนื้อเชื้อไขจากศรีสะเกดอย่างน้องอุ๋งอิ๋ง
แล้วเพลงนี้นะเป็นบทเพลงที่ตอบแทนให้กับพี่น้องเจ้าภาพที่ว่าจ้างในจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ
บอกเลยว่าฤดูกาลที่ ผ่านมาคือยกมือขึ้น งามๆให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ไปแล้วครับ โอ้ครับ พ้อกันไหม

ทางพระอาจารย์ก็ได้มอบวัตถุมงคลให้กับทางทีมงานเพื่อเสริมความปังท้าวเวสสุวรรณมหามงคลไปเลย
พกไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแฟนคลับติดตามเยอะ
จากจะได้รับวัตถุมงคลแล้วค่ะ
ก็ยังมีตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะ

เลขนี้ป้ายแดงป้ายแดงคุณผู้ชม
นี่เหรอคะ เลี้ยวกลับมาหน่อยเลี้ยวกลับมาหน่อย นี่
ก็คือททหารห้าสองหกสี่กธมค่ะ
งานนี้เรียกได้ว่าทั้งขอพรจากอาจารย์แล้วก็ได้ทั้งเลขเด็ดจากรถบอสโจด้วยนะคะ
ยังไงถ้าใครดูข่าวนี้ขอให้ทุกคนเลยนะคะทางหน้าจอแล้วก็ทางติ๊กต๊อกนะ
เห็งปังค่ะเหมือนบอสโจเลย